มาถึงอีกคู่หนึ่งครับสามีภรรยาเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ปมเหตุสาเหตุเนี่ยน่าจะคล้ายกันคือเรื่องหึงหวง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยาเมื่อวานคุณวราพรก็เป็นคนเล่าเรื่องนี้ไป
นะครับที่คือผู้ชายไม่สบายใจแหละเห็นผู้หญิงคุยแชทนะ
แชทปรากฏว่าขึ้นไปยิงใส่ตั้มตั้มตั้มนะแล้วก็ยิงตัวเองด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชมนั่งนั่งดูเมียอยู่นะครับเมียนั้นนอนยาวไปแล้วนะครับ
ล่าสุดทั้งคู่อาการพ้นขีดอันตรายนะฮะ แล้วญาติฝ่ายชายเนี่ยนะครับ ค่ะ
มาวางเงินห้าแสนบาทประกันตัวฝ่ายชายออกไป
ความคืบหน้าคดีที่สามีนะครับใช้ปืนยิงนะครับภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ใช้ปืนยิงตัวเองจนได้รับบาดเจ็บทั้งคู่
เพราะว่าเหตุหึงหวงเหตุเกิดที่อาคารพาณิชย์สี่ชั้นพื้นที่หมู่ห้า
ตะบนพยอมอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ร้อยตำรวจเอกภูวศิษฐ์กิจนิธิรัฐท่านรองสารวัตรสอบสวนสพวังน้อย.
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าพี่ชายของสามีนะครับที่เป็นผู้ ผู้ก่อเหตุเนี่ย
มายื่นขอประกันตัวโดยวางหลักทรัพย์วงเงินห้าแสนบาท
เพื่อนำตัวผู้ก่อเหตุไปรักษานะครับซึ่งพนักงานสอบสวนเห็นว่า
ผู้ก่อเหตุมายอมรับสารภาพนะฮะตั้งแต่ต้นด้วยแล้วไม่มีพฤติการหลบหนี
อีกทั้งพยานหลักฐานเนี่ยพนักงานสอบสวนเก็บครบหมดแล้ว

ฝั่งภรรยานี่นะครับตอนนี้ยังไม่มีญาติมาให้ข้อมูลกับตำรวจ
คาดว่าคงจะดูแลคนเจ็บกันอยู่ที่โรงพยาบาล
สำหรับอาการของทั้งสองคนคุณผู้ชมครับล่าสุดทั้งคู่
พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับ
ถ้าผู้บาดเจ็บทั้งสองคนอาการดีขึ้นตำรวจจะไปสอบสวน
แล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้คดีนี้รัดกลุ่มมากยิ่งขึ้นครับ